ของโลกภัยคุกคามมวลมนุษยชาติโควิดค่ะคุณผู้ชม
ลายพันธุ์ไปแล้วใช่ไหมคะโอมิครอนทีนี้เนี่ยตั้งสติดีนะคะ
คือถ้าเกิดว่าดูในบ้านเราเฉพาะในบ้านเราเนี่ย
ยังไม่มีการแพร่ระบาดคือติดเชื้อกันเอง อืม
ที่พบเนี่ยเป็นเชื้อที่นำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะอันนี้ข้อมูลน่าสนใจ อธิบดีกรมการแพทย์ให้ข้อมูลบอกว่า
ตั้งสตินะคะบอกว่าหลังปีใหม่นั่นแปลว่าสักประมาณช่วงกลางมกรา
จะพบผู้ป่วยโควิดสายพันธุโอมิครอนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
เพราะเชื้อตัวนี้ติดง่ายแพร่ระบาดเร็วนะคะ
คุณผู้ชมมาดูค่ะเรื่องนี้นะคะนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณ
ธิบดีกรมการแพทย์นะคะท่านออกมาคาดการณ์ใช้คำว่าคาดการณ์นะคะ
การว่าหลังปีใหม่หรือว่ากลางเดือนมกรานะคะ
จะมีผู้ป่วย โควิดสายพันธุโอมิคอนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อธิบดีกรมการแพทย์ท่านให้เหตุผลแบบนี้เพราะโควิด
กลายพันธุโอมิครอนเนี่ยมันติดง่ายแล้วก็แพร่ระบาดได้เร็ว
เร็วกว่าเดลต้า สองถึงห้า เท่า ถ้าเกิดว่าไปดูข้อมูล ครับ
โดยเฉพาะในอังกฤษเราเห็นกันใช่ไหมคะ
มันเพิ่มมากขึ้นสองเท่า สองถึงสามวันนะคะ
เพิ่มเร็วมากนะคะคุณผู้ชมทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อ
บ้านเราพบผู้ป่วยติดเชื้อโอมิครอนมากขึ้น
แต่อาการเล็กน้อยจะทำไงก็ใช้วิธีการเดิมก็คือ
ให้ผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
มาตรการนี้ยังคงต้องใช้อยู่นะคะ
ถ้าเกิดว่าหลังปีใหม่มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
คุณหมอบอกว่าขึ้นอยู่กับจำนวนการติดเชื้อ

หากมีการติดเชื้อมากย่อมมีโอกาสจะพบอาการรุนแรง
อาการรุนแรงอัตราไม่ได้เยอะนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูสแกนตัวเลขแบบเร็วเนี่ย
ผู้ป่วยโอมิครอน หนึ่งพัน คน
อาจจะรุนแรง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ห้าเปอร์เซ็นต์

แต่ขณะนี้จากการติดตามสถานการณ์ในประเทศไทย
ยังไม่พบผู้ป่วยอาการหนักจากโอมิครอน

เพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ตเล่าข่าวไปเมื่อวานนี้
เราพบผู้ป่วยโอไมครอน
รายแรกของโลกที่อังกฤษแล้วนะคะ

เร่งฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะคะ
เร่งฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันนั่นแปลว่าอะไร
ก่อนหน้านี้เราทราบกันว่าการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
กี่เข็มนะคะสองเข็ม
แปลว่าสองเข็มอาจจะไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เพียงพอแล้วหรือไม่
ต้องเร่งฉีดเข็มที่สามค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เราทราบกันขนาดว่าฉีดไฟเซอร์ไปแล้วนะคะ
ไฟเซอร์ไปสองเข็มทำให้ภูมิในร่างกายของคนนั้นเนี่ยลดได้ถึงสี่สิบเท่า
เช่นถ้าเกิดว่าฉีดเข็มที่หนึ่งได้ภูมิมา สองพัน เข็มที่สองได้ภูมิมา สองพัน แปลว่า สี่พัน
เอาสี่สิบไปหารแปลว่าภูมิในตัวท่านจะเหลือเพียงร้อยเดียว
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญโฟกัสเข็มที่สามค่ะ
ตัวเลขการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้เป็นยังไง

นี่ภาพรวมเมื่อวานนี้สามแสนกว่า ก็เยอะอยู่นะ

รายแต่เข็มที่สองเราก็ยังไม่ทิ้งนะคะ

อะภาพรวมเมื่อวานนี้ทั้งประเทศ
สะสมไปแล้วเท่าไหร่คะ
เกือบร้อยล้านแล้ว เก้าสิบแปดล้านเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดสนะคะ
เหลือเวลาอีก สิบเจ็ด วันอะไทยแลนด์สู้ๆนะคะ ครับ